เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดู วาระสุดท้ายของลุงโบกรถ

ลุงท่านนี้เขาโบกรถอยู่ในวัดบวรนิเวศวิหาร

คือเพื่อนของลุงเขา
เอาร่างของคุณลุงสมเกียจเนี่ยนะครับท่านนี้ฮะ
ทำพิธีชาปนกิจนะครับส่งดวงวิญญาณท่านแล้ว
เจ้าหน้าที่นำศพนายสมเกียจเรือนขาวอายุห้าสิบปีครับ
ลุงโบกรถที่วัดบวรนิเวศวิหาร
ที่ท่านเสียชีวิตอยู่บนถนนจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ไปที่วัดพราวงายนะฮะอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี

โดยมีเพื่อนของนายสมเกียจสี่คนมาร่วมพิธีด้วย
นายสุธีอิวานุวัฒน์นะครับท่านอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นเพื่อนของนายสมเกียจเล่าบอกว่า
เขากับสมเกียจเนี่ยเป็นเพื่อนกันและตัวเขาเนี่ยนะ
ยังเป็นพ่อบุญธรรมรับเลี้ยงดูแลลูกสาวของนายสมเกียจสองคนด้วย
โดยได้รับมอบอำนาจจากลูกสาวคนโตของนายสมเกียจ
ให้ติดต่อขอรับศพแล้วก็ติดต่อทางวัดเนี่ย

เนื่องจากลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตอายุสิบเก้าปี
ขณะนี้อยู่ระหว่างกักตัวอยู่ที่ บ้านพักย่านลาดพร้าว
ส่วนลูกคนเล็กเนี่ยอายุสิบหกปีอยู่กับแม่ที่ชุมพร
ไม่สามารถมาร่วมงานได้ไงทางวัดก็ไม่ได้เรียกร้องค่าทำศพนะครับ
เป็นลักษณะแบบว่าแล้วแต่ท่านจะทำบุญก็แล้วกัน
ด้านพระครูสมุบวรพักษ์ฐานวโรนะครับท่านเจ้าวาดวัดเพรางายเนี่ย
ท่านบอกยินดีเลยนะที่จะเผาศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้าให้ฟรี

พอทราบว่าเป็นศพนายสมเกียจที่ถูกทิ้งให้อยู่บนถนนตั้งแต่
ตอนที่ยังไม่ตายนะจนตายแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีหน่วยงานมาเก็บศพเนี่ยก็ยินดีจะช่วยเหลือครับ